ใครที่จอดรถทิ้งไว้ที่บ้านแล้วช่วงนี้ก็ต้องจอดนานเนาะ
คนจอดระยะเวลาต่างกันไปเช็คสภาพรถหน่อย
ที่จังหวัดลำปางค่ะคุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ถอยรถออกจากบ้านพักกำลังถอยเลยนะใส่เกียร์อาถอยออกมา
ถอยออกมาสองเมตรเท่านั้นเองพ้นประตูบ้านนิดเดียว
ไฟลุกท่วมหน้ารถแบบนี้ลามตั้งแต่ห้องเครื่องและเข้ามาถึงตัวห้องโดยสาร
คุณยายบอกดีใจมากที่ไม่ใช่ว่าดีใจที่รถมันไฟไหม้อย่างนี้นะ
ดีใจที่คนข้างบ้านมาช่วยไว้ได้ทัน
คุณยายบอกอุ้ยไม่ฉะนั้นนะฉันตายอยู่ในรถแน่เลย
แล้วเนี่ยคนข้างบ้านก็มาช่วยเอาน้ำราดและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ตามมาอีกทีเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครลำปาง
พร้อมหน่วยกู้ภัยสว่างนครลำปางธรรมสถานมาตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้รถยนต์
จุดนี้คือชุมชนหลังร้านอาหารเรือนแพรในอำเภอเมืองลำปางค่ะ
พอไปถึงเพลิงก็ลุกไหม้นะรถทั้งคันเลย
ขออภัยนะคะด้านหน้าของรถคันนี้ส่วนด้านหน้านะ
ที่บริเวณห้องเครื่องแล้วก็ลามเข้าไปในตัวรถ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันดับเพลิงใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้สอบถามเจ้าของรถ
เป็นคุณยายนะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
ชื่อว่านางสุธนีอัฐศิษย์ เล่าให้ฟังว่า
ก่อนที่จะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาถอยออกมาจากบ้าน
ถอยออกมาได้สองเมตรเท่านั้นเองจู่ๆเครื่องมันดับ
และในช่วงที่กำลังสงสัยว่าเครื่องมันดับเพราะอะไร
จู่ค่ะควันพุ่งขึ้นมาเลยลอยขึ้นมาเลย
จากห้องเครื่องและหลังจากนั้นค่ะคุณยายก็ตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้ให้เพื่อนบ้านเข้ามาช่วย
จากนั้นไม่นานค่ะไฟมันลามจากห้องเครื่องหน้ารถ
มันก็ไหลมาตามช่องแอร์เนาะเข้ามาในตัวรถ
แล้วก็ลุกท่วมในห้องโดยสารทันที
คุณยายเล่าต่อค่ะบอกว่าซื้อรถคันนี้มาประมาณยี่สิบปีแล้ว
ผ่านมา ยี่สิบ ปีตรวจสภาพรถตลอดเวลา
และถือว่าเคราะห์ดีมากเพื่อนบ้านช่วยเหลือได้ทัน
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยดับไฟได้ทัน
มิเช่นนั้นอาจจะลุกลามจากไฟไหม้รถเป็นไฟไหม้บ้านได้
ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ารถมันเป็นอะไรค่ะ